ช่วงนี้ฟิตปังจริงแล้วฟิตกว่าเดิมค่ะ
ด้วยผมพูดถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรักษาราชการนายกรัฐมนตรี
ท่านลงพื้นที่ไปร่วมพิธีอุ้มพระดำน้ำนี่ครับ

ประเพณีเก่าแก่ของจังหวัดเพชรบูรณ์หนึ่งเดียวในโลก
พลเอกประวิทย์ท่านยังโยนขนมลูกโยนกระยาศาสตร์กล้วย
และขนมมงคลต่างให้กับผู้ที่มาร่วมงานด้วยนะ
ในวันศาสตร์ไทยขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบครับ

พลเอกประวิทย์ท่านไปตรวจดูสถานการณ์น้ำนะครับ

ชาวบ้านมากันเพียบเลยป้ายต้องมา
นี่ดูดูจังหวะโยนขนมลูกโยนก่อนนี่ฮะ
ส่วนที่นี่มาตรวจสถานการณ์น้ำป้ายต้องมา

มีคนมาสวมกอดท่านนะบอกรักลุงป้อมรักลุงป้อม
ท่านก็ออกอาการเขินแล้วหนึ่งนะฮะ
แล้วมีการชูมือแจกมินิฮาร์ดด้วย นะครับ
พลเอกประวิทย์ท่านลงพื้นที่เยอะมากจริง
นักข่าวถามท่านกังวลเรื่องไอ้ระเบียบหาเสียงของกรกตหรือเปล่า
ท่านบอกฮือจะกังวลทำไม
ผมมาในนามรัฐบาลมาตรวจเยี่ยมมาช่วยเหลือประชาชน

ส่วนการเลือกตั้งนายกอบจร้อยเอ็ดแลนด์สไลด์แล้วครับแลนด์สไลด์แล้วพรรคเพื่อไทย เนื่องจากผลการเลือกตั้งนะครับ นับคะแนนอย่างไม่
เป็นทางการนายเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์จากพรรคเพื่อไทยเอาชนะนางจุรีพรสินทุไพรผู้สมัครอิสระนะครับซึ่ง
ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณแพทองทานชินวัตรประกาศไว้ก่อนหน้านี้ครับ